คุณผู้ชมฮะมาถึงคดีของคุณแตงโม
ตำรวจจะแถลงวันจันทร์ที่ สิบแปด เมษายน
เป็นการสรุปสำนวนและปิดคดีจริงหรือไม่

นี่คุณสืบสกุลเพิ่งคุยก่อนจะเข้ารายการคุยตอนประมาณ สิบเอ็ดโมงด้วยใช่ไหม

ทนายตกลงได้ข่าวว่าเขาจะเลื่อนเหรอเลื่อนการแถลงปิดคดี

เลื่อนร้อยเปอร์เซ็นต์ผมยืนยันผมคุยกับผู้ใหญ่มาแล้วนะฮะ
นี่คุณผู้ชมฮะทนายเดชาเปิดเผยออกมาแบบนี้
เอาทนายเดชาก่อนเลยละกันเพราะว่าเป็นอัปเดตล่าสุดนะครับ
ทนายเดชากิติวิทยานันต์เปิดเผยกับทีมข่าวของเรา

ผมโทรไปถามทนายเดชาตกลงแล้ววันจันทร์ที่สิบแปดเมษายน
ที่จะมีแถลงปิดคดีเลื่อนจริงใช่ไหม
ทนายเดชายืนยัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าจะมีการเลื่อนแถลงปิดคดีจริงๆ
ผมก็ถามทนายเดชามันเกิดจากอะไรครับ

บอกว่าตำรวจต้องรอพยานปากสุดท้ายของนายอาชียะเรืองรัตนพงศ์
ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านแสงเงา
ที่จะต้องสอบพยานรายนี้ในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน

ว่าพยานจากฝั่งของนายอาชียะจะมาให้ปากคำ
ทำให้ตำรวจต้องดำเนินการสอบพยานสุดท้ายรายนี้

ผมถามทนายเดชาเอ๊ะหลักฐานของนายอาชียะตรงนี้

ทนายเดชาบอกจริงก็ไม่หรอก
แต่ว่าเพื่อให้มันครบถ้วนสมบูรณ
จะได้ไม่ถูกสังคมหรือว่าโซเชียลตำหนิ

ฉริยะเนี่ยเขาจะหาว่าเอาไม่สอบพยานฝั่งเขาเลย
อะไรแบบนี้ฟังเสียงทนายเดชาแล้วกันนะฮะ ได้รับแจ้งจากกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งนะครับว่าวันที่สิบแปดเมษายนที่จะถึงเนี้ย จำเป็นต้องเลื่อนไปเนื่องจากว่า พนักงานสอบสวนแจ้งว่ามีพยานปากสุดท้ายที่ต้องสอบคือผู้เชี่ยวชาญด้านแสงของนายอัจฉริยะจะมาให้ปากคำ
ครับ ถือว่าเป็นพยานสำคัญเหรออาจารย์

ถาม พนักงานสอบสวนแล้วก็คิดว่าไม่ไม่สำคัญนะครับ

พนักงานสอบสวนก็เลยจะรออีกหนึ่งปาก
เป็นฉบับสุดท้ายนะครับ ครับ
ปากสุดท้ายนี้ต้องสอบวันที่เท่าไหร่ยังไงอาจารย์

ที่พยานของนายอัจฉริยะเนี่ย
นัดหมายกับพนักงานสอบสวนไว้แล้วที่สภ.เมืองนนทบุรีครับ
นี่แหละครับก็เป็นเหตุทำให้มีการเลื่อนนะฮะ
เลื่อนในการที่จะแถลงปิดคดี
ทีนี้ต้องรอก่อน ยี่สิบสอง เมษายน

ซึ่งเป็นพยานของนายอาชียะเนี่ยนะฮะ

และทีนี้จะสอบเสร็จสอบไม่เสร็จอย่างไร

รอหลังวันที่ยี่สิบสองเมษายนนะฮะ

อาจจะมีการแถลงปิดคดีนู่นสิ้นเดือนก็ได้
ส่วนกรณีที่ว่าหนึ่งหลักฐานสำคัญของตำรวจ

เพราะวันนี้พาดหัวข่าวในหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะคุณนะ
บอกว่าตำรวจมีคลิปสำคัญ
แตงโมหงายหลังระทึกวินาทีชีวิต
นั่งยองท้ายเรือตอนลุกตก น้ำไม่ใช่ฆาตกรรม เออ
อันนี้เป็นพาดหัวตัวโตในหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ

พอหลายคนเห็นแบบนี้ก็เลยแบบอ้าวจริงเหรอ
อันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมนะว่ามีรายงานข่าวมา
เป็นรายงานข่าวนะคะว่าตำรวจชุดสืบสวนเนี่ยนะ
คือตอนนี้สำนวนเขาเยอะมากเลยคุณ
ยังไม่มีใครได้เห็นสื่อไหนไม่มีสื่อไหนได้เลย
ซึ่งคลิปนี้มาจากวงจรปิดของกฟผการไฟฟ้าฝ่ายผลิตบางกรวยค่ะ
แล้วคลิปนี้มันสำคัญยังไงล่ะ
บันทึกภาพได้เลยตอนที่เกิดเหตุการณ์
วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภา สี่ทุ่มสามสิบสาม นาที
คือมันมีภาพช่วงที่เกิดเหตุค่ะ
คือคุณตังโมเนี่ยพลัดตกเรือช่วงนั้น
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะเขาได้ภาพมาภาพมันอาจจะไม่ชัดคุณ
แต่ตำรวจเขาเอาไปให้บริษัทตัดต่อ
เอกชนเป็นสตูดิโอตัดต่อชื่อดังเลยนะคะ
ช่วยขยายสเกลภาพแล้วปรับให้มันคมชัดมาก
ทีนี้พอเห็นทำปรับภาพแล้วเลยนะมันเป็นเงาอะ
เงาของคนที่มานั่งยองท้ายเรือ
ขยับตัวลุกขึ้นหงายหลังแล้วก็พลัดตกเรือหายไป
ทีนี้แหละค่ะคาดว่าคนที่นั่งยองลุกขึ้นแล้วตกเรือเนี่ย

ใช่นะฮะเขาบอกว่าคลิปหลักฐานสำคัญนี้
ถูกเก็บรักษาไว้ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อน

คาดว่าจะนำมาเปิดเผยในวันแถลงปิดคดี

แล้วก็เผยแพร่แก่ประชาชนและสังคมทั่วไป

ก็เชื่อว่ามันเป็นอุบัติเหตุ
ไม่มีร่องรอยที่คุณแตงโมถูกทำร้ายร่างกาย
คำให้การของคนทั้งห้าคนบนเรือให้การตรงกันนะครับ
จะมีให้การเท็จเรื่องเดียวคือการดื่มวาย
และทำลายหลักฐานเรื่องของขวดวายและแก้ววายเท่านั้น
แต่คำให้การทั้งหมดบอกว่าคุณแตงโมตกที่ท้ายเรือ

ผมก็เลยถามทนายเดชาอีกหน่อย
ทนายเดชาคลิปหลักฐานสำคัญที่วันนี้ขึ้นหน้าหนึ่ง
พิมพ์ไทยรัฐที่บอกตำรวจมีเห็นชัดเลยว่าคุณตังโมนั่งยองแล้วตกน้ำ
ทนายเดชาต้องรู้ทนายเดชาได้เห็นไหมอะ
ทนายเดชาบอกแบบนี้ บอกยังไงฟังเสียงกันหน่อยแล้วกันฮะ กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งเขาบอกว่าคลิปทุกคลิปเนี่ยนะนะครับตำรวจมีครบหมด แต่ก็ไม่ขอระบุว่ามีคลิปอะไรบ้างแต่มีครบหมด นะครับ สามารถพิสูจน์ได้ว่าเป็นอะไรตกน้ำตายยังไงอะไรมีหมดครับ ครับอ๋อก็ไม่ได้ระบุว่ามีคลิป อืม
ผมก็พยายามที่จะยับถามนะทนายเดชาคลิปนี้มันไม่ได้ออกมาสู่สายตาของคนในสังคมจริงเหรอ
ทนายเดชาก็บอกว่าถามตำรวจแล้วผมก็ยังไม่ทราบแน่ชัด
แต่ตำรวจบอกว่ามีคลิปทุกคลิปแล้วแล้วเดี๋ยวรอทีเดียววันแถลงนะครับ
ทีนี้คุณแม่พนิดาคุณแม่ของคุณแตงโมก็มีความเคลื่อนไหวเหมือนกันนะ
ก่อนที่จะมีการแถลงปิดคดีเนี่ยทีมข่าวก็ไปคุยกับคุณแม่
คุณแม่เป็นไงบ้างเนี่ยเพราะว่าใกล้จะมีเรื่องของการแถลงปิดคดีเรียบร้อยแล้วเนี่ย
คุณแม่คิดยังไงนะฮะคุณแม่ก็บอกแบบนี้คุณแม่เชื่อนะ
คุณแม่เชื่อตำรวจ ไม่ว่าตำรวจจะแถลงปิดคดีอย่างไรก็ตาม
แต่คุณแม่เชื่อทั้งหมดนะฮะเชื่อทั้งหมดเลยนะครับ
ทีนี้ถามคุณแม่ว่าน้องแตงโมมาหาบ้างไหมนะฮะ
คุณแม่บอกน้องแตงโมไปหาเพื่อนเขาสามรอบนะ
รอบแรกไปหาเพื่อนแบบเป็นกลิ่นก็คือเป็นกลิ่นกุหลาบ

รอบสองเพื่อนแตงโมก็มาบอกแม่อีกว่าน้องแตงโมมาหาอีก
คุณแม่ก็เลยบอกเพื่อนแตงโมไปบอกว่าถ้าแตงโมมาหานะ
ก็คุยกับแตงโมเลยทีนี้ปรากฏว่ามาจริงคุณ
รอบสามกลิ่นกุหลาบแรงมากนะฮะแล้วก็เพื่อนแตงโมบอกว่า
น้องโมพูดด้วยบอกว่าหนาวและเจ็บปวดมาก
ทีนี้แม่ฟังแล้วก็สงสารเพราะแม่เชื่อแบบนี้
ว่าร่างของน้องแตงโมถูกแช่แข็งอยู่
แช่แข็งอยู่น้องคงหนาวอยู่ในตู้แช่แบบนั้นนะครับ
แล้วก็ถ้าตำรวจสรุปคดีแล้วเมื่อไหร่ก็ตามฮะ
จะสิบแปดเมษายนหรือว่าจะเลื่อนไปแล้วก็ตาม
หลัง ยี่สิบสอง เมษายนหรือจะไปสิ้นเดือนเมษายน
แม่ก็จะอยากเผาร่างของน้องให้เสร็จสิ้นซะ
ทีนี้นักข่าวก็ถามแม่แม่ไปทำพิธีเชิญวิญญาณ

แม่บอกว่าพี่ชายน้องแตงโมหรือว่าพี่ต่อยดายศ
ทำพิธีเรียบร้อยแล้วนะทำทุกอย่างได้ดีด้วย
แม่เลยคิดว่าทุกครั้งที่แม่ไปหาน้องแตงโมที่ท่าน้ำ
ก็รู้สึกหนาวเพราะว่าน้องเขาคงอยากให้แม่รู้ว่า
เขาอยู่ด้วยอยู่ด้วยกับแม่เท่านั้นเอง

ข่าวใหญ่จริงว่ามีการเลื่อนแถลงปิดคดีแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะนี่เอาจริงนะดิฉันก็อยากจะดูเหลือเกินภาพ
จากกล้องวงจรปิดกรฟภบางกรวยเนี่ยว่าจะออกมาเป็นยังไง
ทีแรกคิดว่าจะได้ดูแล้ว สิบแปด นี้ต้องรอไปก่อนใช่ไหม

ยังไม่กำหนดใช่ไหมคุณสรุปคือ ยี่สิบสอง เนี้ยเดี๋ยวต้องมีการสอบปากคำเพิ่มอีกคนนึง
จะเอาพยานฝ่ายเทคนิคที่คุณอาชียะบอกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญ
ในการตรวจสอบแสงและเงาภาพกล้องวงจรปิดมาสอบปากคำ
จำได้ไหมเมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมา
คุณอาชียะเขาเข้าพบพนักงานสอบสวน
เอาผู้เชี่ยวชาญคนนี้เข้าไปพบตำรวจด้วย
และเขาเชื่อมั่นว่าช่วงเวลาที่เกิดเหตุแซนไม่ได้นั่งอยู่ท้ายเรือ
ให้ดูแบบนี้แล้วก็บอกว่าเนี่ยดูนะดูจากจังหวะต่างเนี่ย
หลังจากที่ตกมามันอาจจะเข้าไปใต้ท้องเรือ
นี่แหละเป็นประเด็นที่คุณอัชริยะบอกว่าผมมีพยานปากสำคัญนะ
พยานที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านแสงและเงาในการปรับภาพกล้องวงจรปิดจริง
ก็จริงเป็นภาพกล้องวงจรปิดตามที่สสเต้ไปหามาได้นั่นแหละ
เชื่อเหลือเกินว่าคุณแตงโมตกที่หน้าเรือ
แล้วก็แซนไม่ได้นั่งอยู่ท้ายเรือตามคำกล่าวอ้างทั้งหมดนะฮะ
รอรอพยานปากสุดท้ายคนนี้เข้าให้พนักงานสอบสวนสอบปากคำก่อน
แล้วก็รอดูว่าทางพนักงานสอบสวนเขาจะมีการแถลงปิดคดีวันไหนกันแน่
แต่แน่หลังวันที่ยี่สิบสองเมษายนแน่นอนแล้วนะครับ
พอดูคอมเมนต์นะคุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาบอกโอ้อุตส่าห์รอมาตั้งนาน
คิดว่าสิบแปดจะได้ฟังคุณผู้ชมไหนเรารอมาถึงขนาดนี้แล้ว
รออีกนิดนึงนะ นิดเดียวนะจริงเหรอ คุณไม่
จริงทีมไทยรัฐของเราเตรียมนะ
เตรียมรายการพิเศษวันที่ สิบแปด เมษายน
ตรงแหละเดี๋ยวมีรายการพิเศษแต่พอเป็นแบบนี้ทำไง
กะว่าถ้ามีแถลงปุ๊บนะเดี๋ยวตัดเข้าการแถลงสดเลย
ให้ได้ฟังกันเลยแต่ทีนี้เลื่อนฮะ
ไม่เป็นไรคือวันไหนก็ตามที่จะแถลงเนี่ย
ไทยรัฐของเราเกาะติดคุณผู้ชมอยู่กับหน้าจอช่อง สามสิบ